โรงเรียนดังย่านมีนบุรีที่เคยได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น

สงสัยอยากให้เด็กกินชีวจิตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อยากให้เด็กมีสุขภาพที่ดีด้วยการถอนเนื้อสัตว์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เพราะเมนูอาหารกลางวันผักล้วนเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูกัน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

ข้าวเนี่ยเป็นข้าวผัดหัวหอมคณะ

ส่วนตรงกลางที่เห็นลางนั่นคือ

ทางขวาเป็นเฉาก๊วยเป็นของหวาน

ผิดมันคือเห็ดที่หั่นให้เหมือนเนื้อไก่ค่ะ

ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงจะรู้บ้างไหม

เขาทำกับข้าวแบบนี้ให้นักเรียนกิน
บอาหารกลางวันที่ได้มามันไปไหนหมด

เราก็ติดต่อไปถามเลยว่ามันจริงเหรอมันเป็นแบบนี้เหรอ
เขาบอกว่าโรงเรียนนี้ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น

ไม่ให้เด็กนำมือถือเข้าไปในโรงอาหาร

ไม่ให้ถ่ายภาพถ่ายภาพเออนี่ไงตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
เขาติดแฮชแท็กโรงเรียนเอาไว้ด้วยดิฉันไม่อ่านละกัน

อะไรเหนือแถวย่านมีนบุรีนะคะเนี่ยสงสารเด็กตาดำอนาคตของชาติ